ท่านผู้ชมครับเรื่องของฟืนไฟนะฮะคือบางครั้งเนี่ยอ่า
เราอาจจะคิดว่าลูกหลานเราโตแล้ว
ปล่อยให้ทำนู่นทำนี่อยู่กับฟืนกับไฟ
อยู่กับเตาแก๊สอยู่ที่บ้านไม่น่าจะเป็นอะไร
แต่ที่ระยองครับบ้านหลังหนึ่งครับคือแม่เนี่ยไม่อยู่
ก็เลยให้ลูกชายนะความจริงลูกชายก็อายุสิบแปดแล้วล่ะ
มีน้องชายอายุสิบห้า อ่าก็อยู่บ้านนะ ก็ไม่เด็กแล้วนะ
ก็จุดเตาแก๊สต้มข้าวให้หมาอ่าโอ้โหนี่ฮะ
ต้มไปต้มมาไฟไหม้บ้านฮะ ไม่เหลือเลยนะฮะ
เหลือแต่เสาเนี่ยครับ โอ้โห คือ แม่
สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานี่เองครับช่วงเย็นเย็นนะ
ที่บ้านในตำบลวังว่าอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ
ไฟลุกไหม้จากด้านหลังบ้าน แล้วก็ลุกลามเข้ามาถึงตัวบ้าน
แล้วนี่ยังลามไปถึงสวนยางพาราของชาวบ้านเนี่ยที่อยู่ข้างเคียงนะครับ
ก็ใช้เวลาดับไฟอยู่ชั่วโมงกว่า รถดับเพลิงมาเก้าคันนะครับ
สุดท้ายก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่บ้านก็วอดหมดแล้วฮะ
พังเสียหายหมดแล้ว ลูกชายของบ้านหลังนี้นะครับ
สองพี่น้องอายุสิบแปดกับสิบห้าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ก็ไปเปิดแก๊สต้มข้าวให้หมา นะฮะเนี่ยถังแก๊สเนี่ยครับ
คือต่างจังหวัดเขาก็จะต้มปลายข้งปลายข้าวให้ให้หมากิน
อ่าเนี่ยฮะก็ไปจุดแก๊สเปิดแก๊สแล้วก็ต้มข้าวให้หมานะฮะ
ก็เป็นส่วนครัวหลังบ้าน สักพักหนึ่งได้กลิ่นคล้ายไฟไหม้
นี่หม้อที่ต้มข้าวหมาเนี่ยฮะก็วิ่งมาดูกันโอ้โหไฟมันลุกไหม้หมด
เตาแก๊สทั้งหม้อหมดแล้วเนี่ยฮะ ฝ่ายผู้เป็นพี่ชายก็พยายามจะเข้าไปปิดวาวแก๊ส
แต่ไม่ไหวครับไฟมันลุกหนักมากควันก็เยอะมาก
สำลักควันด้วยต้องพากันวิ่งหนีออกมาจากบ้านเพื่อเอาชีวิตรอด
ช่วงที่เกิดเหตุเมื่อเย็นนี่คุณแม่ฮะ
คุณแม่อายุสี่สิบหกแม่ไม่อยู่ไปตลาด
ลูกชายก็อยู่บ้านสองคนนี่ฮะ ได้ข่าวแถวตลาดว่าไฟไหม้ที่บ้าน

คือแม่กลับมาถึงก็ไม่ทันแล้ว
ดับเพลิงมาก็กว่าจะดับไฟได้ก็วอดทั้งหลังแล้วนะครับ
ก็ได้แต่นั่งร้องไห้เนี่ยฮะเสียใจนะครับ
แต่ก็ยังโชคดีที่ลูกสองคนไม่เป็นอะไร
ไม่มีชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเป็นอันตรายอะไร
สุนัขก็ปลอดภัย สุนัขที่ลูกชายเขาต้มข้าวหมาเนี่ยฮะ ค่ะ